คุณผู้ชมครับมาต่อในเรื่องของอากาศยานกันบ้างตอนนี้
อาชีพช่างซ่อมอากาศยานเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความต้องการของตลาดสูงมากครับ
และเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคนี้
ไทยกับมาเลเซียนั้นเห็นพ้องต้องกันเรื่องของหลักสูตรนี้
เรื่องของบุคลากรด้านการบินตอนนี้มีความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรของช่างซ่อมอากาศยานร่วมกันนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจรายงานมาจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซียครับ
นักศึกษาทุกคนในหลักสูตรซ่อมอากาศยานของสถาบันเทคโนโลยีการบินมาเลเซีย ที่เปิดสอนมาแล้ว แปด ปี
จะต้องผ่านการศึกษาพื้นฐานความรู้ด้านทฤษฎีและเวิร์กช็อปกับเครื่องมืออุปกรณ์
ระบบไฟระบบสื่อสารชิ้นส่วนต่างของเครื่องบิน
ก่อนพัฒนาไปถึงการซ่อมอากาศยานหลากหลายรูปแบบ ทั้งเครื่องบินพาณิชย์และเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
ในอาเซียนของเรานะคะประเทศที่มีการผลิตบุคลากรเพื่อป้อนในอุตสาหกรรมซ่อมอากาศยานนะคะ หลักๆ เลยก็จะมีสิงคโปร์และก็มาเลเซียค่ะ
ซึ่งที่ ยูนิ เค แอล เมียส นะคะจะเป็นหนึ่งกำลังหลักค่ะที่จะทำให้มาเลเซียนั้นก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรมของท่าอากาศยานในภูมิภาคอาเซียนนี้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ
มาเลเซียเป็นอีกประเทศที่มีเป้าหมายในการเป็นศูนย์กลางการบินในภูมิภาคอาเซียน
นักศึกษาชาวมาเลเซียที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ จึงได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาถึงร้อยละ เก้าสิบห้า ของค่าเล่าเรียน รวมไปถึงค่าอุปกรณ์การเรียนการสอน
เพราะหลักสูตรของประกาศนียบัตรชั้นสูงของที่นี่ มีค่าเล่าเรียน สอง ปีสูงถึง แปดแสนเก้าหมื่น บาท We have super facilities.
ในภูมิภาคอาเซียที่นี่คุณจะได้มาสนุนมันได้พร้อมให้ตัวเองได้
การพัฒนาบุคลากรของสถาบันเทคโนโลยีการบินมาเลเซีย เป็นแนวทางที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ จะนำมาต่อยอดในการเปิดหลักสูตรช่างซ่อมบำรุงอากาศยานเป็นแห่งแรกในประเทศไทย ซึ่งจะเริ่มในเดือนเมษายนนี้ค่ะ
โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาหลักสูตรให้ดีกว่าที่มาเลเซีย โดยจะได้รับการสนับสนุนเครื่องบินจากกองทัพไทย และบริษัทอุตสาหกรรมการบิน ตั้งเป้าผลิตนักศึกษาที่มีความรู้ความสามารถระดับมาตรฐานสากล ป้อนสู่อุตสาหกรรมการบินปีละ หนึ่งร้อย คน
ถ้าตามแผนที่นักศึกษาเข้ามาครบ ยี่สิบห้า แล้วก็จบครบ
แล้วก็ทางด้าน บี ทู ก็คือเรื่องของการซ่อมระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ระบบสื่อสารในเครื่องบิน อีกประมาณสองรุ่นก็คือ อย่างละห้าสิบคนปีละร้อยคนว่างั้นนะ
หลักสูตรที่สถาบันการบินแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพมีจุดแข็งคือค่าเล่าเรียนที่ถูกกว่าหรือประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาทสำหรับหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงที่ได้รับการรับรองโดยตรงจาก เอียซ่า
นักศึกษาที่ผ่านหลักสูตรจึงสามารถนำชั่วโมงการทำงานระหว่างเรียนมาเป็นประสบการณ์ทำงานได้ถึง สอง ปี จากปกติที่จะต้องมีประสบการณ์การทำงานจริงถึง สี่ ปี หรือร่นเวลาเก็บประสบการณ์ได้ถึง สอง ปี
ซึ่งการผลิตช่างซ่อมบำรุงอากาศยานที่ได้รับมาตรฐานจาก เอียซ่า จะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมการบินของไทย และนำไทยกลับสู่เส้นทางที่มีเป้าหมายในการเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงานจากประเทศมาเลเซีย